สงสัยต้องให้เจ้าตัวนี้ไปจับคนร้ายแทน

ถ้าคนร้ายไปขโมยต้นไม้แล้วไปเจอตัวนี้ผมว่าไม่กล้าขโมย

เขาบอกว่ามันเป็นจงอางยักษ์คุณผู้ชม

โหใหญ่เหลือเกินครับจงอางตัวนี้ครับ
เจ้าของบ้านเห็นแล้วลมแทบจับก็ต้องแจ้ง

เอาบ้านเลขที่ก่อนงูเข้าบ้านนะ
ช่วงนี้มันก็ต้องมาบ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่สิบสาม

อยู่ในสวนผลไม้ของนายพนาพรมทองอายุห้าสิบหกปี
เจ้าของบ้านก็ยืนรอกู้ภัยช่วยเข้าไปหน่อยเนี่ยไปชี้เนี่ยมาอยู่บนคือบ้านเนี่ย
นะฮะตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยครับนะฮะตรวจสอบแล้วเป็นงูจงอางขนาดใหญ่
เลื้อยพันอยู่ที่ขื่อนะฮะก็พยายามใช้บ่วงจับมันลงมา
ดึงมันลงมามันยากคุณผู้ชมเพราะมันอยู่สูงนะฮะ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าเกรงว่างูมันจะฉกใส่
โอ้โหก็ สารวนกับงูอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้สุดท้ายจับได้เอามาวัดดูต้องสี่เมตรครึ่ง

นะคุณพนาเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนจะเจองูเนี่ยที่อยู่บนขื่อบ้านตอนนั้นกำลังนอนอยู่เลยครับ
แล้วนอนตรงกลางบ้านตรงกับขื่อพอดี
ระหว่างนั้นเนี่ยมันมีเสียงอะไรบนหลังคาก็ไม่รู้แบบพ่อแฟ่พ่อแฟ่เหมือนเสียงอะไรขู่เนี่ยนะฮะ
แกก็เลยแบบลืมตาขึ้นมาไปเห็นบนขื่องูจงอางขนาดใหญ่โผล่มาพอดีครับ
ตกใจกลัวงูมากเดี๋ยวมันจะตกลงมาฉกนะวิ่งออกไปตั้งหลักก่อนโทรแจ้งกู้ภัยมา
เขาคาดว่างูมันตกมาจากต้นไม้แล้วมันก็เลื้อยเข้าไปเพราะว่าหลังบ้านเขามีต้นไม้ใหญ่อยู่ด้วย
ชาวบ้านก็อะงูขนาดนี้มาเข้าบ้านขนาดนี้หนึ่งมิถุนายนนี้ก็ต้องมีโชคซะละมั้งนะฮะบ้านเลขที่หกสิบเอ็ดนะครับ